ทีมชาติไทยนะครับลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่กาต้า
ก่อนจะบินไปซาอุดีอาราเบีย
ทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม หรือว่ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ติดตามได้จากคุณวิลวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ครับ ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ คุณผู้ชมครับนี่คือการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับของทีมชาติไทยบนแผ่นดินกาตาร์ครับ

ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นก็เน้นลูกทีมในเรื่องของแท็กติกอย่างเต็มที่
ก่อนจะเดินทางเข้าสู่ซาอุดีอาราเบียนะครับ
ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองเฮดโค้ชทีมชาติไทย
ได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมที่สนามแอสพายกาต้าเป็นครั้งสุดท้าย
สำหรับการฝึกซ้อมเน้นไปที่เทคนิคในเรื่องของเกมการแข่งขัน

หลังการฝึกซ้อมโคสิโก้ได้เปิดเผยว่า

นักเตะสามารถปรับตัวกับสภาพอากาศร้อนจัดได้ดี
รวมถึงระบบการหายใจซึ่งขณะนี้ไม่มีปัญหาแล้ว

อยู่ที่ผลงานในสนามจริงเท่านั้นว่านักเตะจะทำได้ดีมากน้อยเพียงใด ก็คือด้านข้างเนี่ยเราเราเน้นการให้บอลจะ

เพื่อไปสำรวจที่พักของนักฟุตบอล
ซึ่งปรากฏว่าที่พักของนักฟุตบอลนั้นเป็นไปได้ด้วยดี
รวมไปถึงระบบสาธารณูปโภคก็ถือว่ายอดเยี่ยม
ดังนั้นเรื่องความเป็นอยู่ในประเทศซาอุดีอาราเบีย

เท่าที่ผมทราบนะครับมีรายงานกลับมาคือโรงแรมดีขึ้นนะครับ อ่า
ห้องยิมอะไรก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าที่นี่อ่า
สนามซ้อมทุกอย่างน่าจะพร้อมครับก็น่าจะดีครับ
ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ก็จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ก่อนที่การแข่งขันในนัดแรกของศึกฟุตบอลโลก
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายจะเริ่มขึ้นครับ
ได้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะ
เกาะติดและให้กำลังใจทีมชาติไทยอยู่ที่ประเทศซาอุดีอาราเบียอย่างต่อเนื่องครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ